พาลงใต้ไปที่จังหวัดกระบีหน่อยค่ะ
ผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบปีเสพยาบ้า
เสพยาบ้าเสร็จปุ๊บคลั่งค่ะมันบ้า
มันหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังหันพร้อมกัน
แล้วตะโกนว่าต้นอย่าทำผม

ใครจะทำอะไรคุณ กังวลว่าจะมีคนเข้าไปทำร้ายร่างกาย
แล้วสักพักหนึ่งหันมาที่นักข่าวถ่ายรูปกูไซถ่ายไซ
ถ่ายทำไม เอ้ ย ถ่ายรูปทำไมก็ นี่ ไงถ่ายมานำเสนอข่าว
เห็นว่าคนแบบคุณยังมีในสังคมจริง
ดีนะไม่หลอนแล้วไปคลั่งไปทำร้ายร่างกายชาวบ้าน
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจ ฝ่ายปกครอง
ต้องลงพื้นที่ไปช่วยกันจับแบบนี้อยากให้ดูบรรยากาศ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามถามกันอยู่นานสองนานแล้วค่ะ
สื่อสารกันถามว่ารู้เรื่องไหมคนบ้าคนคลั่งไม่รู้เรื่องค่ะ
พูดจาวกไปวนมาถามช้างตอบควายถามวัวตอบแร็ด

เนี่ยชี้พิกัดนิดนึงนะคะจุดเกิดเหตุก็คือริม
ถนนกระบี่เขาทองหมู่สามตะบนสายไทยอำเภอเมืองกระบี
คุณคะไปไหนมาไหนชาวกระบีก็ระวังตัวด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีไอ้คนคลั่งแบบนี้จากยาเสพติด
มันจะเข้ามาทำร้ายร่างกายคุณเมื่อไหร่นะคะ
ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้มัดตัวได้ค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่นะคะ
เบื้องต้นคาดว่าชายคนนี้น่าจะเป็นคนจากพื้นที่อื่น
แล้วก็มาทำงานอยู่ที่กระบี่เสพยาเข้าไปเกินขนาด
จนเกิดอาการคลุ้มคลั่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนรอให้สงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วต้องมีการสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ถูกมัดมัดเป็นมัมมี่เลย